ผู้ชุมนุมเมื่อวานนี้รวมถึงหลายวันที่ผ่านมา
ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาที่เกิดขึ้นเป็นระยะ
จุดที่เขาเกิดก็คือถนนวิภาวดีรังสิต

และจะมีบางกลุ่มเลยไปแถวสามแยกดินแดง
จุดนี้แหละสามแยกดินแดงเขามีแฟลตค่ะ

นะคะเมื่อวานที่เขาขึ้นป้ายค่ะป้ายข้อความเขียนแบบนี้
ขอคืนความสงบไม่เอากระสุนยางและแก๊สน้ำตา

คือเขาอยู่ใกล้กับพื้นที่ที่มีการประทะกัน
ใช่ แล้วคือเมื่อวานนี้อาจจะไม่ได้ไปใกล้
สามเหลี่ยมดินแดงมากนักไม่ได้มีการสลายการชุมนุมจุดนั้น
แต่เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมามันมีไงคะโอ้โห

แล้วเขาก็กลัวว่าหลังจากนี้ไปเดี๋ยวจะมีอีก

ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของประชาชนอีก

แฟลต์ดินแดงนำป้ายข้อความ
เรามีเด็กคนชะลาผู้ป่วย
โปรดช่วยคืนความสงบให้กับพวกเราด้วย
เอาป้ายนี้ไปติดที่ชั้น๓
แล้วก็ริมรั้วให้เจ้าหน้าที่ลดการใช้ความรุนแรงค่ะ

การใช้กระสุนยางในการควบคุมฝุงชน
อีกทั้งต้องการให้เจ้าหน้าที่เคลื่อนย้ายตู้คอนเทนเนอร์

ให้ไปอยู่ที่แถวกรมทหารราบที่หนึ่ง
เพื่อให้แนวปะทะห่างออกไปจากจุดนี้หน่อย นายประสงค์หอมสนั่นเป็นกรรมการชุมชนดินแดงนะคะบอกว่าชาวแฟลตดินแดงได้รับความเดือดร้อนจากการปะทะตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาคมจนถึงทุกวันนี้

เขาบอกนอนอยู่บ้านเฉยก็ถูกแก๊สน้ำตา

โดยเฉพาะคนที่อยู่ชั้นหนึ่งชั้นสองนะคะ

บางคนก็ได้รับบาดเจ็บนะคะวิ่งหนีไม่ทันนะคะ
แล้ววันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมที่จะถึงนี้
จะไปที่ธรรมเนียบรัฐบาลเลย
จะไปอ่านแถลงการให้ยุติความรุนแรง

เดี๋ยวจะไปถึงธรรมเนียบรัฐบาลเลยนะคะ

เป็นเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่ควบคุม ฝูงชนวัยรุ่น

แล้วก็ใช้ปืนลูกซองจ่อยิง

ยิงใส่คนขี่รถจักรยานยนต์สามนัด

นี่จะเห็นว่ายืนอยู่กลางถนนนะคะ

คนที่ถ่ายลักษณะก็คือฝั่งตรงข้ามของถนน

ก่อนและหลังมันเป็นอย่างไร
เอาจริงนะคะเขาบอกว่าตามหลัก
จะใช้ต่อเมื่อยับยั้งปราบรามหรือระงับเหตุตามหลักสากลเท่านั้น

ต้องดูเจตนาว่าเป็นการระงับเหตุวุ่นวายหรือเป็นการป้องกันตัวหรือเปล่า
ขอประชาชนอย่าเพิ่งตัดสินนะคะจากคลิปสั้นแค่ไม่กี่วินาที
ค่ะก็ตำรวจยืนยันว่าเดี๋ยวจะตรวจสอบให้นะคะคลิป
เห็นจุดที่เขายิงมันก็ยังไม่ได้เกิดเหตุการณ์อะไรเท่าไหร่

แต่เราก็ไม่ทราบว่าก่อนและหลังมันมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่านะฮะ
เดี๋ยวรอการตรวจสอบนะคะสำหรับสถานการณ์การชุมนุมที่ผ่านมาแต่ว่า